ช่วงสายที่ผ่านมาก็เข้ามารายงานตัวแล้ว
ก่อนที่จะมีคิวแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนะคะ
วันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับจอแดนค่ะ
เมื่อเวลาตอนสาย สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ก็มีมารายงานตัวกันนะคะ

ก็คือเควินดิรมรำนะคะมนตรีพรมสวัสดิ

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
ก็เดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมในประเทศญี่ปุ่นนะคะ

ก็เลยเรียกยศวรรษมณฑานะคะ

สุพรรณบุรีเข้ามาเสริมทีมแทนค่ะ

ก็บอกว่าจะนำแนวทางการเล่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่

เนื่องจากว่าจอแดนก็เป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง

ก็จะต้องเตรียมทีมให้พร้อมที่สุด

ส่วนนักเตะนะครับที่เรียกมาหลายคน

แต่แน่นอนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนคิดว่า
เหมือนทุกคนเพิ่งมาเล่นทีมชาติครั้งแรก

เพราะว่าจะเก็บรายละเอียดเป็นรายบุคคลอีกครั้งหนึ่ง

แต่แน่นอนนะครับเกมแบบนี้มันจะยากขึ้นเรื่อย
จอจอแดนเนี่ยก็แน่นอนเหนือกว่าทุกทีมในอาเซียนอยู่แล้ว

ซึ่งเกมการแข่งขันนะคะย้ำโปรแกรมการถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ในการบุกไปเยือนเมียนมานะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
โดยเกมการแข่งขันก็เริ่ม สิบเก้า นาฬิกา
ส่วนวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมก็ดูกันเต็มอิ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
สัญญาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขัน สิบหกนาฬิกา
แล้วก็ต่อกันเลยค่ะกับทีมชาติไทยชุดใหญ่

เข้าสัญญาณ สิบเก้า นาฬิกาเริ่มแข่งขันจริง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ